ฮะจากพยูงใช่ไหม ไปดูพยูนบ้าง ครับ อ่า
แต่ว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าครับคุณผู้ชมครับพยูนเพศเมียถูกใบพัดเรือเฉือนหลัง
เป็นแผลเวอะหวะเลยนะครับร่างของมันลอยอยู่กลางอ่าวมายานะครับ
และมันตายระหว่างจะส่งไปรักษาครับ เป็นนาทีที่ทีมสัตวแพทย์ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบนครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่
เข้าช่วยเหลือพยูนเพศเมียครับยาวเกือบสองเมตรอายุประมาณ แปดถึงสิบสอง ปีได้น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลกรัม
มันไหว้เข้ามาบริเวณอ่าวมายาเกาะพีพีเลอำเภอเมืองกระบี่ครับ
หลังของมันเนี่ยมีแผลยาวยี่สิบเซนติเมตรนะครับกว้างตั้งเจ็ดเซนติเมตร
คาดว่าถูกใบพัดเรือครับและน่าจะเป็นแผลมานานสักสองสัปดาห์ได้แล้ว
พยูนตัวนี้เนี่ยมันอ่อนเพลียมากครับเจ้าหน้าที่บอกแบบนั้น
จึงเร่งนำตัวส่งไปรักษาด่วนที่ศูนย์ช่วยสัตว์ทะเลหายากสิรีธานอำเภอเมืองภูเก็ตครับ
พยูนตัวนี้เจ้าหน้าที่ตั้งชื่อให้มันชื่อน้องมายาโดยระหว่างนำตัวมันส่งไปยังศูนย์ช่วยเหลือเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามประถมพยาบาลช่วยชีวิตมันอย่างเต็มที่แล้ว
แต่เนื่องจากสภาพร่างกายของน้องมายาอ่อนแรงมากมันจึงตายระหว่างนำส่งศูนย์ครับ
ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของเจ้าหน้าที่โดยจะนำซากเนี่ยผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ